คุณผู้ชมมาดูคดีนี้หน่อยนะฮะน่าสงสัยทีเดียว
ตำรวจสงขลาตอนนี้เขาเร่งสืบสวนหาสาเหตุการเสียชีวิตของน้องผู้หญิงวัยรุ่นอายุ สิบห้า ปี
คือไม่แน่ใจว่าประสบอุบัติเหตุหรือว่าเธอถูกฆาตกรรม
คืออย่างนี้ฮะมอเตอร์ไซค์ของเธอเองอะนะล้มทับหัวล้มทับตัวเธออยู่ที่ร่องกลางถนนเนี่ย ค่ะ
คุณผู้ชมมาดูก่อนว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้มันเป็นยังไง
จากกรณีที่ตำรวจสภบางกล่ำครับรับแจ้งว่ามีผู้พบศพนางสาวอริอริสานะครับจันทรตุลาหรือว่าน้องนิน่า
น้องนิน่าอายุสิบห้าปีเองครับเธอนอนเสียชีวิตนะฮะ
อยู่ในร่องกลางถนนสายเอเชียช่วงหาดใหญ่รัฐภูมิ
ก่อนถึงปากทางเข้านิคมอุตสาหกรรมภาคใต้
สภาพศพเนี่ยเธอสวมกางเกงขายาวสีขาวครับ
ของเธอเองนี่แหละ ล้มทับอยู่ที่ศีรษะและลำตัว
มีคราบเลือดนะครับบริเวณใบหน้าด้วยเจ้าหน้าที่ตรวจสภาพรถจักรยานยนต์
ไม่พบร่องรอยการเฉียวชนนะครับเกียร์รถเนี่ยนะยังค้างอยู่ที่เกียร์สี่เลย
แต่กุญแจรถแล้วก็กระเป๋าสะพายหายไปครับอะค่อยดูไปนะ
ค่อยจับสังเกตไปนอกจากนี้ยังพบร่อง รองเท้าแตะครับ
รองเท้าแตะสีชมพูแบบผู้หญิงแล้วก็มีรองเท้าแตะแบบผู้ชาย
ตกอยู่ใกล้ศพด้วยอะอันนี้สีชมพูนะครับนะฮะอันนี้แบบของผู้ชาย
ส่วนโทรศัพท์ของผู้ตายเนี่ยตกอยู่ในที่เกิดเหตุครับและที่ริมถนนมีร่องรอยรถจักรยายน
พุ่งล้มมาที่จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นทางยาวมาเลยประมาณสิบเมตรได้
ชนสูตรเบื้องต้นพบบริเวณใบหน้าด้านขวาของน้องมีรอยช้ำ
แล้วก็มันผิดรูปไปครับคุณผู้ชมครับแต่ไม่พบบัตรแผลตามร่างกาย
ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์
สอบถามญาติของน้องนิน่าเล่าบอกว่าน้องนิน่าเนี่ยขอแม่ไปหาแฟน
ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงของวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ครับ
แม่ก็อนุญาต อนุญาตเพราะอะไรแม่บอกว่าปกติวันเสาร์อาทิตย์
เขาก็ไปบ้านแฟนอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
นี่น่าหายไปทั้งคืนครับคุณผู้ชมครับ
แม่ก็เลยโทรหาแฟนผู้ชายนะฝ่ายชายเนี่ย
ก็บอกว่าโหแม่น้องนิน่าขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านของผมไปเนี่ยนะฮะ

กระทั่งช่วงสายเมื่อวานนี้เนี่ย
มารู้ว่าน้องนิน่าเสียชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
ในมินในมินนี่คือแฟนของนิน่า
เล่าบอกว่าแฟนเนี่ยมาหาที่บ้านตอนเที่ยง

ไปเที่ยวห้างในตัวเมืองหัดใหญ่
กินก๋วยเตี๋ยวกันแล้วก็กลับมาที่บ้านของเขา
พอตกกลางคืนแฟนสาวก็คือน้องนิน่าชวนชวนเขาออกไป
ชวนมินบอกว่าเธอเราไปเที่ยวในตัวเมืองหัดใหญ่กันอีกทีเถอะ
เขาบอกว่าเขาไม่ไปแล้วก็หลับไปครับ
ตื่นขึ้นมาตอนเที่ยงคืนฮะ
ก็พบว่าแฟนสาวขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านไปแล้ว

โทรไปหาพี่สาวก็บอกว่าอ้าวก็ยังไม่กลับ
เอาเลยสิ คราวนี้ยิ่งไปกันใหญ่เพราะพยายามโทรหายังไงก็โทรไม่ติดครับคุณผู้ชมครับ
ก่อนหน้านั้นเรามีการทะเลาะอะไรกันไหมครับ ไม่มีครับ แล้วหลังจากที่น้องผู้หญิงออกจากบ้านใช่ไหม ครับ น้องทักแชทไปหาน้องผู้หญิงตอนกี่โมงครับ
ผมตื่นแล้วผมก็ทักไปเลยครับประมาณเวลาสิบสองสิบแปดนาทีครับ อ่า เที่ยงคืนสิบแปดนาที แล้วก็เขาไม่ตอบมาตั้งแต่นั้น ครับ
ตำรวจบอกว่าจากการสอบสวนพยานแวดล้อมกับแฟนนุ่มไม่พบความผิดปกติครับ
ส่วนสาเหตุของการเสียชีวิตของน้องนิน่าตำรวจตั้งไว้สองประเด็นแบบนี้คุณผู้ชมล่ะมีในใจว่ายังไง
หนึ่งตั้งประเด็นไว้อุบัติเหตุนะฮะจากการขี่มอเตอร์ไซค์ล้มเองสองถูกชิงทรัพย์
ซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจจะถูกคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ตามมาชิงทรัพย์ครับ
แล้วจังหวะกระชากระเป๋าเนี่ยก็ทำให้รถมอเตอร์ไซค์ของน้องนิน่าเนี่ย
เสียหลักล้มลงไปในร่องกลางถนนตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ในเส้นทางที่เกิดเหตุเนี่ยจะหาเบาะแสของรถจักรยายนต้องสงสัยหน่อย
ถ้ามันจะเชื่อมโยงกับการชิงทรัพย์ มันแปลกใจตรงที่ไอ้รองเท้าผู้ชายเนี่ย
สงสัยเหมือนพี่ไหมก๊อฟอุ๋ยคุณผู้ชมฮะไอ้รองเท้าแบบผู้ชายเนี่ยค่ะ
สีดำน่ะมันของใคร เออแสดงว่าที่น้องนิน่าไปเที่ยว อืม
ตอนกลางคืนในตัวเมืองหัดใหญ่อีกทีเนี่ยมีคนไปด้วยหรือเปล่าอืม
แล้วถ้าแฟนไม่ได้ไปใครจะไป หรือถ้า จะเป็นรองเท้าของคนที่มาชิงทรัพย์หรือเปล่า
อันนี้เราก็ตั้งข้อสงสัยกันไปนะครับดูข่าวแล้วพยายามคิดตามไปด้วยฮะ
นะครับบางทีเราจะได้เอาไว้ป้องกันตัวด้วยเหมือนกันนะครับ